เดี๋ยวไปฟินที่สุรินทร์กันต่อครับฟินขนาดไหน
เต่าสีทองกระดองลายพระสมเด็จ
ชมด้วยตาอยู่บ้านเลขที่แปดสิบ
แต่จริงคือร้านขายของนะเลขที่แปดสิบสามหมู่แปดด้วยนะ
บ้านโคกตะแบงตำบลโคกสะอาดอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
เต่าสีทองแล้วดูกระดองเขาเป็นลายพระสมเด็จเป็นของคุณอุไรวัน

ล้อมให้ดูเลยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ก็กำลังจะไปธุระครับ
ไปไปมาไปเจอไอ้เจ้าเนี่ยขวางอยู่กลางถนนพอลงไปหุ้ยตัวเนื้อมันก็สีทองทองนะ
ดังนั้นเนี่ยโอ้โหคนก็ฮือฮาชาวบ้านเขาก็แวะมา
แวะมาเป็นไงไปสบายดีไม่อยากถามคนถามหาเต่าอย่างเดียวเลย
พอเจอเต่าปุ๊บได้ถูกใจกลับไปไม่มีลาสักคำนะครับ
นี่คือจังหวัดสุรินทร์นะฮะเต่าสีทองกระดองลายพระสมเด็จครับ